ตอนนี้คันหู ไปส่องไปส่องดูซิมันมีอะไรอยู่ข้างใน

มีคุณหมอคนหนึ่งเพิ่งจะทำงานเป็นวันแรก

ไปเจอจิ้งจกอยู่ในหูดิ้นดุ๊กดิ๊ก
ที่สำคัญคือมันยังไม่ตาย

แล้วคุณดูสิขนาดตัวมันน่าจะใหญ่กว่ารูหู

ตอนที่ช้อนชัยเข้าไปเขาไม่รู้ เอออาจจะหลับอยู่หรือเปล่าก็ไม่

แพทย์หญิงวรรณญางานทวี

ก็ถ่ายทอดเรื่องราวของคนไข้ที่
มีอาการหูอื้อปวดหูมาแล้วก็ไปตรวจ

โอ้โหมันเจอจิ้งจกตัวเป็นอยู่ข้างในอะครับ

แบบไม่มีหางพร้อมข้อความทำนองว่า
พีคมากวันนี้เคสสุดท้าย

พอส่องกล้องดูดูแล้วเห็น
ขาอะไรไม่รู้ไม่รู้ว่าดิ้นไปดิ้นมา

อันนี้คุณหมอนะโอ้โหสวยเชียวนะฮะ

งงมากเหมือนกันว่าเฮ้ยจิ้งจกตัวใหญ่ขนาดนี้
มันอยู่ในหูฉันได้ยังไงอะหูฉันก็รูนิดเดียวอะนะฮะคุณหมอน่ารักมากเลยนะฮะแล้วก็ขอถ่ายคนไข้ก็ให้ถ่ายนะแต่ไม่ได้ให้ถ่ายหน้าคนไข้นะนะครับก็แน่นอนพอคุณหมอโพสต์ไปก็มี
แชร์ภาพนี้เยอะมากเลยระยะเวลาไม่นานเพราะว่าสิ่ง
ด้วยมีคนติดตามคุณหมอสักสามหมื่นกว่าคนได้
ทีมข่าวของเราก็สอบถามไปยัง
คุณหมอคนสวยคนนี้คือแพทย์หญิงวรรณญา
ทางโทรศัพท์นะฮะคุณหมอก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น ยี่สิบสี่ มิถุนายน
เป็นการทำงานวันแรกของหมอเลยครับ
ดังกล่าวนั้นเป็นคนไข้คนที่แปดสิบสองซึ่งเป็นเคสสุดท้ายสำหรับวันนั้น
เข้ามาตอนสักประมาณสองทุ่มคุณหมอรับเคสวันหนึ่งแปดสิบกว่าเคสนะ
คนไข้คนนี้มาสองทุ่มแต่จริงแล้วคุณหมอเลิกงานสองทุ่มนะ
แล้วคนไข้มาเคสสุดท้าย
คนไข้มารักษาเพราะว่ามีอาการหูอื้อเหมือนมีอะไรบางอย่างติดอยู่ข้างใน
ก็เลยขอคนไข้ส่องกล้องดูก็พบว่าเหมือนมีอะไรดุ๊กดิ๊กอยู่ข้างใน
ตอนแรกจะส่งให้กับหมอหูคอจมูกซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง
เพราะว่าเธอทำงานวันแรกอาจจะแบบไม่เชี่ยวชาญแล้วก็เป็นพระไทม์ด้วย
และห้องตรวจของเธอนั้นไม่มีอุปกรณ์เฉพาะทาง
เพราะว่าเธอนั้นเป็นแพทย์เวทปฏิบัติทั่วไป
ก็คือมีหน้าที่รักษาคนเจ็บป่วยทั่วไป
แต่ตอนสองทุ่มนั้นเนี่ยเวลาเลิกงานเนี่ยคือไม่มีคุณหมอเฉพาะทางอยู่แล้ว

ก็เลยใช้ห้องตรวจของหมอหูคอจมูก
แล้วก็ใช้อุปกรณ์เฉพาะทางตรวจแต่คุณหมอเป็นคนตรวจ
ค่อยดึงสิ่งแปลกปลอมออกมาจากหู
แล้วก็เห็นว่าสุดท้ายมันเป็นจิ้งจกครับคุณผู้ชม
คุณหมอก็ค่อยดึงอย่างระมัดระวังเพราะว่าจิ้งจกนั้นมันยังไม่ตาย
แล้วเกรงว่าหูของคนไข้จะเป็นแผลด้วยแล้วก็แก้วหูจะขาดได้
พอดึงออกมายังไม่ทันจะบอกคนไข้เลยเพราะว่ากลัวคนไข้ตกใจ
คุณหมอก็บอกว่าหลายคนสงสัยเหมือนกันว่าจิ้งจกหางมันหายไปไหน
หางมันติดอยู่ในหูคนไข้หรือเปล่า
คุณหมอยืนยันว่าส่องดูแล้วไม่มีหางหรือว่าสิ่งแปลกปลอมหลงเหลืออยู่ในหูของคนไข้
แต่เธอก็มีการนัดคนไข้มาพบอีกวันหนึ่งไปคลินิกเฉพาะทางนะฮะ
ก็ไม่พบสิ่งของแปลกปลอมซึ่งคาดว่าเป็นจิ้งจกที่ไม่มีหางอยู่แล้วนะครับ
คุณผู้ชมก็ต้องระวังกันด้วยไปแล้วฮะ
คุณรัชพรอาจจะเป็นคนกลัวจิ้งจกนะฮะไม่มีภาพนั้นแล้ว
คือมันใหญ่คือคุณต้องซูมขนาดนั้นเลยเหรอคะ ใหญ่ไปไหม?
จิ้งจกน่าตกใจหมอสวยน่าตกใจกว่า
เขาฝากนิดนึงว่าถ้ามีสิ่งแปลกปลอมในหูอย่าไปใช้คาร์เติ้ลบัตรเคลียร์
เพราะว่ามันอาจจะลึกกว่าเดิมรีบไปหาหมอให้คุณหมอออกให้ดีกว่านะครับ